สาวเจ้าของคลิปตกใจมาก
เธอเจอกับงูปากเป็ด
เข้าบ้านมาสองรอบแล้วนะ

อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจินตนาการว่าเป็นอะไรนะ
คือฟังฟังก่อนนะว่านี่คืองู
แต่บางคนบอกว่าไม่ใช่ไส้เดือนเปล่า

หรือว่าเป็นยางวงที่เอาไว้รัดผม
ยางอะไรจะม้วนบิดได้เป็นเลขแปดขนาดนี้

โอ้ยคุณขยับได้แบบนี้
ไม่ใช่ไส้เดือนอย่างที่บอกนี่คืองู
และเขาเรียกกันว่างูปากเป็ด
คนโบราณเขาเชื่อกันว่างูปากเป็ดเป็นสัตว์วิเศษ
ที่จะนำโชคลาภมาให้กับคนที่พบเห็น

สาวเจ้าของบ้านหลังนี้เธอพบกับงูปากเป็ดไปสองครั้งแล้วนะครับ
เธอก็เชื่อว่าแม่อาจจะนำโชคนำลาบ
หรือว่าอาจจะมีโชคดีเกิดขึ้นกับครอบครัวของเธอไหม
เพราะงูปากเป็ดเนี่ยสามารถพบเห็นได้ยากนะคะคุณ

คนโบราณเขาบอกว่ามักจะเก็บซากของงูไว้บูชา
เพื่อความร่ำรวยแต่ไม่ต้องไปตีไปฆ่ามันนะ
ถ้าเกิดว่าเจอซากงูที่ตายเป็นงูปากเป็ดอะ

เครื่องบูชาเครื่องรางเครื่องยึดเหนียว
เราพูดในมุมมองความเชื่อคนโบราณไปแล้ว
ด้านวิทยาศาสตร์กันหน่อย
งูตัวนี้นะคะบางคนเขาเรียกกันว่างูดิน
ลักษณะมันก็คล้ายกับไส้เดือน
แล้วพบเห็นในไทยมากว่าสิบชนิดนะ
เป็นงูตัวเล็กไม่มีพิษนะจ๊ะ
ไม่ต้องกังวลไปถ้าเจอก็ไม่ต้องรีบตีตีตีน้องนะคะ
แต่ว่าเอาตักหรืออะไรไปทิ้งนอกบ้านดีกว่าเพื่อความสบายใจ
มันแทบจะไม่ต่างอะไรกับไส้เดือนเลยนะ
มันคล้ายไส้เดือนแต่มันอาจจะใหญ่กว่านิดนึงใช่ไหมคะ

ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อความศรัทธาแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
เออเห็นงูแบบนี้ก็แปลกตาแต่